ในโลกโซเชียลเขาให้กำลังใจผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่สุเทพอายุ ห้าสิบสาม ปีหนุ่มใหญ่ครับเป็น ชาวยะโสธร ค่ะ
เขาตั้งเป้าไว้นะ วาเลนไทน์อะสิบสี่กุมภาจะต้องไปหาสาวที่เขารักให้ได้คุณผู้ชมฮะ
แต่ไปถึงก่อนเวลาครับนี่ ไปถึงเร็วแล้วครับอ๋อ
เพราะว่าพี่คนนี้ครับพี่สุเทพเนี่ยเขาเดินเท้ากว่าพันกิโลเมตรจากนครนายก
นะแต่เขาเป็นชาวเยอะโสนะแต่เดินเท้าจากนครนายกจะไปหาสาวสตูลพิสูจน์รักแท้ตั้งเป้าหมายหนึ่งเดือน
ต้องได้เจอหญิงคนรักซึ่งจะกำหนดครบกำหนดเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่สุเทพพักค้างคืนที่วัดควนไม้แดงที่นครศรีธรรมราชหลังจากเสร็จกิจ
หมายถึงธุรกิจหรือว่ากิจการส่วนตัวอะไรของเขานะช่วงเช้ามืดนะก็เดินทางออกไป
เพื่อไปหาสาวคนรักปรากฏว่าคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของพี่สุเทพ มามอบเสบียงและเครื่องดื่ม
ด้วยความชื่นชมในความมุ่งมั่นครับพี่สุเทพบอกผมเองทำมาหากินอยู่ที่นครนายก
จริงก็เคยมีครอบครัวมาก่อนนะมีลูกสองคนแล้วก็เลิกลากันไปประมาณสามปีกว่าแล้ว
ผมเองเนี่ยทำธุรกิจค้าขายและวิทยุชุมชนด้วยล้มลุกคลุกคลานชีวิตไม่ได้ราบเรียบไม่ ได้ราบรื่นเท่าไหร่ ค่ะ
จนกระทั่งได้มาเจอกับนางสาวธนภาที่เป็นแม่ค้าอยู่ที่สตูล คุยกันมาห้าเดือน
ไม่รังเกียจนะไม่ได้รังเกียจเลย
เรื่องสินสอดทองมั่นไม่ต้องพูดถึงครับถ้ามีใจรักจริงมาสิพี่สุเทพมาหาหนูที่สตูล
เขาก็เลยบอกไม่มีปัญหาไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดกันครับ
เขาต้องการแค่ความรักทำยังไงก็ได้
ให้เขารู้สึกว่ารักเขานะทำเพื่อเขาได้นะ
คุณมีประสิทธิภาพหรือว่ามีความสามารถพอที่จะดูแลฉันได้
เอาอย่างนี้เธอพิสูจน์ยังไงก็ได้ให้ฉันรู้ว่า เธอรักฉันจริงเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมีแต่ตัวกับหัวใจผมก็บอกว่างั้นจะเดินไปพิสูจน์เลยเดินลงใต้
อย่างนี้คุณผู้ชมฮะ ตอนที่พี่สุเทพเดินทางออกจากจังหวัดนครนายกเมื่อ สิบสี่ มกราคมเนี่ยหลานชายแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาด้วยนะเพราะข้าวของเยอะ ขี่มาด้วย ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงชุมพรรถเสียเอาทำยังไงล่ะ
เอารถกระบะแล้วก็รถซาเล้งบรรทุกสัมภาระมาให้
และจะร่วมเดินทางไปถึงจุดหมายคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวรอให้กำลังใจกันว่าสิบสี่กุมภาพันธ์นี้เนี่ย
พี่สุเทพจะไปเจอคุณธนภาได้ตรงตามกำหนดหรือเปล่า

น่าจะทันอยู่นะ วันนี้วันที่แปด วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่แปดใช่ไหม อ่ายังพอมีเวลา
หกวัน แล้วเห็นบอกว่าพี่สุพธเนี่ยที่มาให้การช่วยเหลือและเป็น เอฟ ซี ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าถึงที่สตูนจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ด้วยเลยครับ
คือกะไปรอบนี้ก็คือไปแต่งงานกับสาวเจ้าที่รักเลยนะคะ